พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
การซักซ้อมแผนปฏิบัติการช่วยเหลือทีมนักฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่ สิบสาม คน
บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีกำชับให้ทุกหน่วยงานซักซ้อมให้เกิดความเข้าใจ
ไม่ว่าจะมีข่าวดีเร็วหรือช้า
เพราะทันทีที่พบตัวทั้ง สิบสาม ชีวิต

ไม่ว่าจะเป็นการปฐมพยาบาลและส่งต่อตัวผู้ป่วย
ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาล่าช้า
จึงต้องทำการซักซ้อมแผนไว้และไม่ใช่แค่วันนี้
แต่เผื่ออนาคตหากมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบทเรียนให้กับทุกคน
ที่สำคัญต้องยกระดับการซักซ้อมแผนป้องกันภัยทุกอย่างในประเทศต่อไป
เกิดเหตุวัยรุ่นยิงกันได้รับบาดเจ็บสองราย
ถูกนำส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บได้นั่งดื่มสุรากัน
ที่บริเวณหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ หมู่ ห้า ถนนสายระเบาะไผ่ศรีมหาโพธิ์
ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ
ได้ยินเสียงรถเร่งเครื่องอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน
และแล่นผ่านไปมาทำให้กลุ่มผู้บาดเจ็บไม่พอใจ
จึงขี่รถไปเร่งเครื่องใส่และโต้เถียงกัน
จนเกิดเหตุทะเลาะวิวาสชกต่อยกันขึ้น

ชักปืนออกมายิงเข้าใส่กลุ่มผู้บาดเจ็บจำนวนสามนัด

มีพกพาใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพยายามฆ่าต่อไป